วันนี้เราจะมาขีดเส้นใต้กันเรื่องของการปราบรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ทั่วประเทศของไทย
อย่างวันนี้ลงไปสาแก้วไปจับกลุ่มได้ของกลางหลายรายการ
เรื่องของปืนเครื่องกระสุนรวมทั้งแรงงานต่างด้าวจำนวนมากนะครับ
ติดตามกันว่าวันนี้จะวิเคราะห์กันเป็นอย่างไร
รวมทั้งเรื่องของท่าทีของกรทกับข้อเสนอที่ให้มีการแต่งตั้งสวในช่วงของการเปลี่ยนผ่านประเทศด้วย
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ข่าวไทยรัฐทีวีตอนเที่ยงในช่วงต้นๆได้เห็นความเคลื่อนไหวของตำรวจเกี่ยวกับเรื่อง ปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของผบตร พลตำรวจเอกจักรทิพย์

ผมบอกวันก่อนว่า กระบวนการของผู้มีอิทธิพลในบ้านเราเนี่ยมันจะเติบโตไม่ได้หรอกครับ
ถ้ากระบวนการบังคับใช้กฎหมายตรงไปตรงมา แล้วตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ใช้มีอำนาจหน้าที่ทำอย่างตรงไปตรงมา

พอมาถึงวันนี้ผบตร ท่านบอกว่ามีตำรวจอยู่ประมาณสองร้อยคน
เกี่ยวข้องโยงใยอยู่กับ ผู้มีอิทธิพล ทำธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจสีเทาพวกนี้ครับ
ฉะนั้นจะเรียกว่ามาถูกที่คันแล้วท่านสั่งการว่า จะต้องรายงานข้อเท็จจริงเป็นยังไง
เชิญนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพลมาคุยกันเรื่องนี้ด้วย
อย่างที่บอกว่าเกาถูกที่คัน
แต่ว่าปัญหาทั้งหมด ถ้าไม่ทำอะไรเป็นระบบไม่แก้เป็นระบบ ไม่กี่วันก็ต้องกลับมาอีกครับ

ท่านผบตรก็บอกว่าเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ยทำกันมาตลอดหลายยุคหลายสมัยแล้ว
แต่ทำไมยังมีอยู่ ต้นตอมันมาจากไหนล่ะครับ

ตำรวจระดับผู้น้อยที่ไปเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจสิ่งผิดกฎหมาย เวลานี้ก็เยอะ

ยาบ้าเนี่ยหลายพื้นที่นะครับ
ที่ตำรวจบนโรงพักเนี่ยรู้ ว่าเขาซื้อเขาขายกันห้องแถวไหนตรงไหนบ้านไหน

หนักไปกว่านั้นก็คือไปมีผลประโยชน์ร่วมด้วย

หวยเถื่อนเนี่ยตำรวจรู้ทั้งนั้นนะครับว่าใครเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนในจังหวัดในอำเภอ
แต่ก็ไปเกี่ยวข้อง ไปมีผลประโยชน์ร่วมกับเขา
ฉะนั้นตำรวจนี่แหละครับคือต้นน้ำรดน้ำพรวนดินให้กระบวนการผู้มีอิทธิพล มันเติบโตขึ้น

ระดับชั้นผู้น้อยกินคำน้อยระดับชั้นผู้ใหญ่กินคำใหญ่
ระดับผู้บัญชาการภาคเหรอครับ ระดับผู้การจังหวัดนะครับ
ก็สนิทสนมคุ้นเคยกับคนที่คนในพื้นที่เขาบอกว่าคนนี้แหละมีอิทธิพล
คนนี้แหละทำธุรกิจสีเทา คนนี้แหละทำธุรกิจมินเมกฎหมาย
แต่ใครจะไปทำอะไรอะไรได้ล่ะครับ เพราะคนเหล่านี้นั่งกินกาแฟอยู่กับผู้บัญชาการ
คนเหล่านี้ตีกอล์ฟอยู่กับนายตำรวจระดับผู้กำกับ กับผู้ว่าก็สนิทกันด้วย
กับฝ่ายกฎหมายกับอัยการเขาก็คุ้นเคยกัน แต่ว่านั่นเป็นเรื่องนอกเหนือเรื่องของตำรวจ
เอาเฉพาะตำรวจนี่แหละ ทำยังไงที่จะแก้ไขปัญหาการบังคับใช้กฎหมายให้ตรงไปตรงมาได้
ปัญหาอยู่ตรงนี้ ถ้าวันนี้สั่งย้ายในพื้นที่ที่มีปัญหา ไม่กี่วัน ก็กลับมาเหมือนเดิมอีก
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนี่ครับ เออา มะเทิงขึ้นมาก็สั่งย้ายแล้วสักพักหนึ่งทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่ครับ
ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงตอบง่ายเลยครับ เกิดขึ้นมาเพราะผลประโยชน์
ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ได้ผลประโยชน์ กับการที่ไปร่วมทำผิดกฎหมายกับเขา กับการที่ละเลยจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมาย
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ได้ผลประโยชน์ ฉะนั้นถามว่า จะตัดวงจรนี้ยังไง ก็เรื่องที่พล เรือเอกพจุลตามประทีปหยิบมาเป็นประเด็นไง
ตอนที่ท่านเป็นประธานอนุกรรมการปฏิรูปตำรวจในสปช.นั่นนะ ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ย ต้นน้ำมันเกิดว่า ตำรวจไปมีผลประโยชน์เพราะตำรวจต้องหาเงิน
หาเงินไปไหนล่ะครับ เอาไปใช้ส่วนตัวเอาไปเป็นประโยชน์ของส่วนตัวครอบครัวลูกเมียก็ส่วนลูกเมียก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่ง เอาไปซื้อตำแหน่งไงครับ
ถ้าไม่มีเงินซื้อตำแหน่งไม่ขยับ ยิ่งอยากจะไปอยู่ในตำแหน่งในพื้นที่ทองพื้นที่ที่เจริญมากๆพื้นที่ที่มีแหล่งอบายมุขมากๆราคาแพง
แล้วก็ต้องหาเงินจะไปเอาเงินมาจากไหนล่ะครับก็ไปเงินที่เกี่ยวข้องโยงใยกับผู้มีอิทธิพลนี่แหละให้เขาสนับสนุน

ถ้าตำรวจคนอื่นมากว่าจะไปรู้จักมักคุ้น กว่าจะไปคุ้นเคย โอ้ใช้เวลานาน ให้ตำรวจคนเก่านี่แหละอยู่ในพื้นที่ต่ออยู่ในภาคนี้ต่ออยู่ในจังหวัดนี้ต่อ
ก็เกิดกระบวนการเอื้อผลประโยชน์กัน สังคมอุปถัมภ์เนี่ยครับบ้านเรา
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญว่า ถ้าจะแก้กันให้ถูกจุดจริง
จะต้องทำยังไง อ้าวก็เรื่องของการปฏิรูปตำรวจนี่แหละครับ มันจะทำถึงขั้น ที่พลเรือเอกพจุล เสนอไว้หรือไม่ล่ะ
เรื่องแต่งตั้งโยกย้ายทำไงที่จะให้ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง เพื่อตัดตอนไม่ให้ตำรวจต้องมุ่งหาเงินจมปลักอยู่กับผลประโยชน์
เป็นผลประโยชน์สีเทาเป็นผลประโยชน์ผิดกฎหมายก็ทั้งนั้นแหละครับ ก็ที่ไปกันที่สาแก้ววันนี้ก็ก็เรื่องแบบนี้แหละครับ
ฉะนั้นขีดเส้นใต้ไว้เลยวันนี้ว่า ถ้าเรื่องนี้ทำกันวูบวูบวาบวาบ กลับมาใหม่อีก เรื่องนี้ต้องแก้เป็นระบบให้ได้
ต้องมีการปฏิรูปตำรวจ ห้ามซื้อขายตำแหน่ง ให้ตำรวจได้ขึ้นมาในทำหน้าที่อย่างสง่า ภาคภูมิใจว่า เขาไม่ได้ซื้อตำแหน่งมา
เมื่อไม่ซื้อตำแหน่งมาไม่จำเป็นจะต้องไป คลุกคลีกับแหล่งผิดกฎหมายไม่จำเป็นต้องหาเงินไม่จำเป็นต้องไปเก็บสวยไม่จำเป็นต้องไปเพาะลดน้ำพรวนดินให้ผู้มีอิทธิพลในท้องที่ เจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้น
เรื่องไม่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าเป็นโจทย์ยาก สำคัญว่าเราจะเอากันจริงหรือเปล่า มีช่วงเวลานี้เท่านั้นแหละครับที่จะปฏิรูปตำรวจได้ ช่วงรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งเข้ามาก็ไม่มีทางเลย เพราะว่าก็มีความคุ้นเคยกันระหว่างคนที่เคยเป็นนักการเมืองกับตำรวจ ช่วงนี้ช่วงเดียวเท่านั้นแหละครับ ที่ ถ้านายกรัฐมน

ใช้สวเป็นกลไกกำกับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและสมาชิกสภาที่มาจากการเลือกตั้ง เรื่องนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญที่สุด ว่าก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามในกรรมการร่างเขาจะไปที่ประจวบคีรีขันธ์ ไปปิดห้องคุยอีกทีหนึ่งแต่ก่อนถึงวันที่ยี่สิบสามอาจารย์มีชัยบอกว่าเรื่องนี้จะต้องชัดเจนท่าทีอาจารย์มีชัย
ของสุดสัปดาห์นี้เมื่อวานนี้ ท่านยังบอกว่ายังพิจารณาไม่ถึง นักข่าวถามว่าถ้าเขาสั่งมาจะทำตามไหมอาจารย์มีชัยบอกว่า สั่งมาก็สั่งได้แต่จะทำตามหรือไม่ต้องขอดูเหตุผลก่อน
พลเอกประวิตร ยังยืนยันบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวกับคอสอชไม่ได้เกี่ยวคอรมอเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ระดับพลเอกประวิตรแสดงท่าทีชัดเจนอย่างนี้มันจะเป็นยังไงล่ะครับ นี่คือโจทย์ที่เรากำลังดูกันอยู่ว่าตกลง อาจารย์มีชัยและคณะกรรมการร่าง จะยอมทำตามข้อเสนอของพลเอกประวิตรไหม

ต้องเดินหน้าต่อไปถูกต้องไหมฮะ หยุด ไม่ได้ อืมต้องเดินหน้าต่อไปครับ แต่ ว่าต้องจัดการกับตำรวจก่อน ครับ
ได้ครับขอบคุณครับติดตามกันต่อสัปดาห์หน้ากับเรื่องนี้รวมทั้งเรื่องของการเมืองด้วยนะครับในเรื่องของขีดเส้นใต้เมืองไทย